ทีนี้ไม่รู้แหละว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร
แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำแบบนี้นะคะ
งานนี้ใหญ่เจอใหญ่รถ บรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อเจอกับสิบแปด ล้อค่ะคุณผู้ชมอืมโอ้
ล้อเขาจอดขวางถนนเลยนะไม่ให้ยี่สิบสองล้อไปอะ
ดูก่อนค่ะนี่ค่ะคือในคลิปไม่มีเสียงแต่ดูอากับกิริยาแม้ก็เดือดพอสมควรนะคะ
เห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นท้ายไหมคะนั่นคือรถพ่วงยี่สิบสองล้อ
ส่วนคันที่จอดขวางถนนคือสิบแปดล้อค่ะไม่ต้องนับหรอกเสียเวลานับล้อนะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าดิฉันขยายใจความให้นะคะผู้ชายที่สวมเสื้อลายใส่แว่นดำแล้วก็ในมือเนี่ยมีลักษณะคล้ายอาวุธดาบเนี่ย
ถือลงมาด้วยเนี่ยคนนั้นเป็นคนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อส่วนผู้ชายอีกคนเสื้อน้ำเงินนั่นนะคะ
เป็นคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อจอดขวางถนนแบบนี้นะคะทั้งสองคนมายืนโต้เถียงกันสักพักหนึ่งเห็นไหม
ด้านหน้าของรถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยชนเข้ากับรถพ่วงยี่สิบสองล้อด้วยนะคะ
คือเขาไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกันนะเพราะตำรวจมาค่ะมาตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสิริโสธรขาเข้าบางปะกง
ตรงข้ามครัวคุณน้องอำเภอบางปะกงฉะเชิงเศร้า
ไล่ลำดับไทม์ไลน์และเรื่องราวให้ฟังแบบนี้ค่ะ ครับ
เรามีโอกาสสอบถามนายวัชรินพิลาดาอายุ สามสิบ ปี
นายวัชรินเนี่ยฉันไปช้านะ
นายวัชรินเป็นคนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อ
เล่าบอกว่าตัวเขาขับรถบรรทุกน้ำตาลทรายขาวมา
กำลังมุ่งหน้าไปทางบางปะกง
ระหว่างทางมีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ที่มีนายวิสัยนนซีริอายุสามสิบสามปี

นี่ค่ะเสื้อน้ำเงินกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะเป็นคนขับ
ขับไล่ตามมาแล้วตะโกนถามว่ามาปาดหน้าทำไม
กระทั่งพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
วัชรินเป็นคนขับรถบรรทุกยี่สิบสองล้อ
เห็นรถของวิสัยซึ่งขับรถพ่วงสิบแปดล้อ

จากนั้นจู่รถของนายวิสัยก็เลี้ยวขึ้นมาจากถนน
ทำให้รถของเขาเนี่ยเบรกไม่ทันแล้วชนเข้าไปที่ส่วนหน้าของรถ
พอลงมาจากรถก็เจอคู่กรณีจะเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ก็เลยต้องพกมีดดาบลงมา

จากนั้นฝั่งนายวิสัยเปิดเผยบอกว่า
วิสัยคนขับรถบรรทุกสิบแปดล้อนะคะบอกว่า
พ่อของเขาขับรถอยู่ด้านหลัง
โทรมาบอกว่าถูกนายวัชริน
ซึ่งเป็นคนขับรถพ่วง๒๘ล้อ
ขับรถปาดหน้าหลายต่อหลายครั้งจนเกือบจะชนกัน
แถมนายวัชรินยังพยายามจะเบรก
ให้รถของพ่อตัวเองชนท้าย

ขับมาขวางใช้สิบแปดล้อขวางยี่สิบสองล้อนะคะ

เพื่อจะเรียกมาคุยแต่นายวัชรินกลับเฉียวชนรถ
แล้วสุดท้ายก็ลงมามีเรื่องกัน
เอ๊ะแต่ดูเหมือนว่าทั้งสองเนี่ยจะเล่าไม่ตรงกันนะคะ

ไปเลย ตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเบี่ยงเข้ามาจอดอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ย เขาเขาเขาวิ่งเข้ามาขวางทางไว้เขาโบกมือให้ผมให้ผมจอด ผมเหยียบเบรก จอด
สามทีคือเบรกผมไม่อยู่ผมเลย
ยกไฟขอทาง แล้วก็บีบแตรให้เขาถอยไปอีกแต่เขาไม่ยอมถอย รถผมมันเสียไปอยู่มัน

เพราะว่าชาวบ้านที่ใช้รถใช้ถนน

ไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้

ที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่เชิญตัวทั้งคู่

เคลียร์พื้นผิวการจราจรเพื่อเปิดเส้นทาง

ที่ทำให้รถติดยาวหลายกิโลเมตรเลยนะคะ
เบื้องต้นก็บอกว่าจะมีการแจ้งความ
เกี่ยวกับกรณีการทำร้ายร่างกายกันนะคะ